ยะโสธรมีเหตุสามีใช้มีดแทงภรรยาหลายครั้งจนเสียชีวิต
ทำให้เสียชีวิตคากองเพลิงทั้งสามีแล้วก็ภรรยา
ลูกอายุสิบสามเป็นลูกสาวพยายามจะไปช่วยแม่นะครับ
สุดท้ายเนี่ยถูกไฟคลอกจนบาดเจ็บไปอีกคนนึง
นะครับ ใจเย็นใจเย็นมันบอกนี่หรอก มันบ่ล้ำบ่ล้ำซ้ำนี่บ่ล้ำ นี่ฮะ บ่ายสามเมื่อวานฮะ ทีแรกก็คิดว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ทั่วไป
ลามไปติดบ้านเพื่อนบ้านด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นเหตุที่สามีเนี่ยทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็จุดไฟเผาแล้วก็เสียชีวิตในกองเพลิงทั้งคู่นะครับทุกผู้ชมครับ
คือมีบ้านเสียหายไปสามหลังด้วยกันรวมทั้งหลังเกิดเหตุนะครับในพื้นที่บ้านหนองสนมหมู่สิบ
ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธร ผู้ที่เสียชีวิตในกองเพลิงในบ้านหลังเกิดเหตุ
มีอยู่สองศพนะครับมีนายโชคชัยอายุสี่สิบแปดกับนางสาวิลาวันอายุสามสิบแปดเป็นสามีภรรยากัน
มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นลูกสาวอายุสิบสามปีพยายามจะเข้าไปช่วยนะ ก็ถูกไฟคลอกจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วอยู่โรงพยาบาลยะโสธร
ตำรวจลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในวันนี้นะครับพบว่ามีบ้านถูกไฟไหม้เสียหายไปสองหลัง
อันนี้แบบทั้งหลังนะ แล้วเสียหายบางส่วนหลังหนึ่งบ้านต้นเพลิงเป็นร้านขายของชำ
นี่ฮะไม่เหลืออะไรเลยครับ เหลือแต่เสาแต่ปูนจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายโชคชัยคนที่เป็นสามีซึ่งก็เสียชีวิตในกองเพลิง
ใช้มีดแทงภรรยาคือนางสาวิลาวันหลายครั้งจนเสียชีวิต แล้วจุดไฟเผาบ้านทำให้เสียชีวิต
คากองเพลิงทั้งคู่ สาเหตุมาจากฝ่ายชายเนี่ยหึงหวง กลัวว่าภรรยาจะไปมีคนอื่น
ค่ะ เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงลูกสาวของผู้ตายซึ่งเป็นลูกคนโตนะครับ
อายุสิบสามร้องกรี๊ดวิ่งเข้าไปจะช่วยแม่แล้วตะโกนห้ามพ่อไม่ให้ทำร้ายแม่
สุดท้ายพ่อจุดไฟเผาบ้าน คือตัวแม่เนี่ยถูกแทงจนเสียชีวิตอยู่แล้ว
พ่อก็จุดไฟเผาก็เสียชีวิตในกองเพลิงพร้อมแม่ลูกพยายามจะเข้าไปช่วยแม่
ก็ถูกไฟไหม้ลุกท่วมตัวไปหมดแล้วก็วิ่งออกมาด้านนอกบ้านที่ไฟไหม้ไปแล้ว
แล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยเข้าไปช่วยกัน

คู่นี้แยกกันอยู่มานานหลายปีแล้วนะครับภรรยาไปอยู่บ้านพ่อแม่
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำส่วนสามีอยู่คนเดียวในบ้านที่ปลูกห่างกันแค่ร้อยเมตร
แล้วฝ่ายสามีก็พยายามตามง้อขอคืนดีอยู่หลายครั้งแต่ภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วย
เป็นป้าของผู้ตายนะครับบอกว่าผู้ตายฝ่ายภรรยานะ
เป็นลูกสาวคนโต ป้าบอกว่าลูกสาวคนโตผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าพ่อเนี่ยขับรถมาจอดหน้าบ้าน บ้านที่แม่เป็นร้านขายของชำที่แม่มาอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วถือมีดไปแทงแม่เลยแทงสิบกว่าทีจนแม่ล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
แล้วพ่อก็เทน้ำมันราดใส่บ้านใส่ตัวภรรยาใส่ตัวเองด้วย
แล้วก็จุดไฟนะฮะทำให้เพลิงไหม้ตัวลูกตอนพยายามเข้าไปห้ามพ่อเนี่ย
ก็เลยถูกไฟลุกทั่วตัวไปด้วย ตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ ค่ะ